ท่านผู้ชมครับคนหนึ่งที่ออกมาติดตามคดีน้องชมพู่ในช่วงเวลานี้แล้วก็ตรวจสอบไปยังลุงพลหลายเรื่องเนี้ยนะฮะค่ะทั้งเรื่องท่อนไม้หรือว่าเรื่องการสร้างรูปปั้นพญานาคที่อยู่ในพื้นที่บ้านของลุงพลเนี้ยนะครับท่านผู้ชมครับคือในอัจฉริยะเรืองรัฐนาภงประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมค่ะคือความ
หลายอย่างแล้วก็เลยกลายเป็นลักษณะของการมาตรวจสอบเรื่องของบุคคลที่ทำร้ายน้องชมพู่นะซึ่งไม่ได้หมายถึงลุงพลนะฮะแต่จะหมายถึงใครก็ไม่รู้แต่ว่าไม่อยู่ทีมลุงพลแล้วนะครับ นายอัจฉริยะนะครับพูดถึงเรื่องที่ ลุงพลไปทำร้ายนักข่าวนะครับ บอกว่ามันก็คล้ายๆกับเหมือนกับคนสองบุคลิกหรือที่เรียกว่าคนสองซิมซิมแรกคือเป็นคน
ซิมหนึ่งความจริงแล้วเป็นคนที่ชอบใช้กำลังทุกรูปแบบในการทำร้ายคนหากเกิดอารมณ์โอโหอ่อันนี้คือนายอัจฉริยะเขาให้ข้อมูลนะฮะอย่างเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยถ้าเทียบกับโทรศัพท์สองซิมก็เหมือนกับว่าอีกซิมหนึ่งเนี่ยไม่ได้เติมเงินนะมันก็เลยเหลือแต่ซิมที่ไปทำร้ายเขาแต่ก็มองว่

นายอัจฉริยะบอกว่าเรื่องความขัดแย้งระหว่างครอบครัวไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่นะครับแต่เชื่อว่ามาจากเรื่องของไสยศาสตร์นะฮะนี่เป็นข้อมูลจากนายอัจฉริยะนะครับนายอัจฉริยะบอกว่ามีคนเนี่ยนำน้องชมพู่ไปทำพิธี นะฮะลักษณะเหมือนกับต้องการเด็กที่ยังมีความบริสุทธิ์นะอายุไม่เกินสามขวค่ะ บเพื่อเอาไป
อย่างเกี่ยวกับเรื่องของเวทมนต์นะครับระหว่างที่ทำพิธีอยู่ เด็กอาจจะเกิดความกลัวแล้วก็ชักเกร็งจนถึงขั้นเสียชีวิตสังเกตได้จากรอยเหล็กที่บริเวณหลังของน้องชมพู่ที่คาดว่าน่าจะมาจากการทำพิธีสะกดวิญญาณ ซึ่งหลังจากที่น้องเสียชีวิตแล้ว ก็มีการทำพิธีสะกดวิญญาณเกิดขึ้นข้อมูลดังกล่าวนายอัจฉริยะบอกว่าได้มาจากสายสืบ ที่ส่งลงพื้นที่ไปนานกว่าเจ็ดเดือน
คุณลองไปดูให้ดีว่าพญานาคเนี่ยก่อนที่จะมาเนี่ย มันมีกี่ตัวในจังหวัดมุกดาหาร แล้วคนสร้างเป็นคนเดียวกันไหม มาจากแหล่งเดียวกันไหมต้องต้องดูตรงนี้นะ ถ้าเราไปดูให้สตอรี่ให้ดีแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าใจว่าทำไมมันถึงเป็น มันเป็นที่มาของแบบนี้ลำพัง การทะเลาะกันในกลุ่มพี่น้องผมไม่เชื่อหรอกว่าจะเป็น
สาเหตุที่ต้องฆ่าเด็กคนหนึ่งนะแต่การที่ที่มีเรื่องของศัยศาสตร์ลี้ลับมาเนี่ยนะมันเป็นไปได้สูงเพราะว่า มันมี
ผลประโยชน์จำนวนมากที่ที่ถ้าในความคิดผมนะเขาอาจจะไม่ตั้งใจฆ่าก็ได้ว่าอาจจะ ลักษณะคือต้องการเอาไปเพื่อไป เหมือนไปทำพิธีบางอย่าง
แล้วเด็กเนี่ยเกิดความกลัวแล้วก็ช็อกเกร็งตาเบิกตาเบิกโพง
นั่นแหละเสียชีวิต นายอัจฉริยะพูดถึงสาเหตุที่เปลี่ยนใจนะครับ
หลังจากที่เคยอยู่ทีมลุงพลเนี่ยตอนนี้ เปลี่ยนใจแล้วนะไม่ได้อยู่ข้างนั้นแล้ว
บอกว่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย เคยโจมตีฝั่งครอบครัวน้องชมพู่
เลือกอยู่ฝั่งข้างลุงพลมาตลอด แต่จากการที่ส่งทีมงานที่เป็นสายสืบลงพื้นที่ไปกว่าเจ็ดเดือน ค่ะ
ทำให้รู้ข้อเท็จจริงในสิ่งที่ตัวเองสงสัยอย่างเช่นเรื่องที่พ่อแม่ไม่ขึ้นไปดูลูกบนภูเหล็กไฟ
หลังจากที่วันที่เจอศพแล้วมีคนถามถึงเยอะ หลังจากที่ได้ตรวจสอบทำให้ทราบว่าพ่อกับแม่น้องชมพู่มีเหตุผลส่วนตัว
ที่ไม่ได้ขึ้นไปบนเขา และหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้นำศพ ลงมาจากเขาก็ได้เห็นปฏิกิริยาของพ่อแม่
ที่แสดงออกมาหลังจากเห็นศพของลูกสาวซึ่งยืนยันได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยไม่มีการเสแสร้ง เป็นความเสียใจที่เกิดขึ้นอย่างธรรมชาติไม่มีการเสแสร้ง
รวมถึงเรื่องที่พ่อแม่น้องชมพู่ทำไมรีบเผาศพลูก นายอัจฉริยะบอกว่าความจริงเนี่ย
เป็นความเชื่อของคนในแถบทางภาคอีสานที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วมีเสียชีวิตลักษณะแบบนี้เนี่ย
จะไม่เก็บศพเอาไว้นานๆนะฮะแต่ถ้าหากมามองอีกฝ่ายนึงเนี่ยกลับทำตัวเหมือนกับ
แสดงละครแสวงหาแต่รายได้มีแฟนคลับมหาศาลเยอะแยะ
แทนที่ฝ่ายที่ตกเป็นเหยื่อจะได้รับการเยียวยาแต่กลับถูกแฟนคลับของอีกฝ่ายดูถูกและโจมตี
รายได้ไหมผลประโยชน์เรื่องเงินไหมหรือเรื่องอื่นไหม
ก็ไม่ปรากฏว่าเขาจะได้เงินได้ทองจากการที่เขาฆ่าลูกเองเลย
แล้วก็ที่สำคัญคือเขาก็ใช้ชีวิตปกติธรรมดา
เหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร
และทำให้เขาต้องถูกดูถูกดูหมิน
เวลาเขาไปข้างนอกเนี่ยสมมุติไปซื้อของ
ก็มีแต่คนด่าเขาเหยียดหยามเขา
ท่านผู้ชมครับมันก็มีประเด็นเรื่องของผู้ที่เขา ชอบทางด้านศัยศาสตร์
บ้าคลั่งทางเวทมนต์อะไรที่จะเป็นคนทำร้ายน้องชมพู่เนี่ยนะฮะ
คนที่ทำร้ายน้องชมพู่เนี่ยคือเทวดากับนางฟ้า
เป็นมือฆ่าเด็กนะแต่มีจอมขมังเวทคนหนึ่งเป็นกุญสือในเรื่องนี้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชมพู่จนชมพู่ถึงกับเสียชีวิตเนี่ย
เนื่องจากจอมขมังเวทคนนี้ต้องการหาเด็กที่ยังมีความบริสุทธิ์
เอาไปทำพิธีเกี่ยวกับการตัดเหล็กไหล

แล้วก็มีนางฟ้ากับ เทวดาเนี่ย มารับ งงรับ งานอะไรเนี่ยแล้วก็ เอา เงินสด ใส่ ซอง
ได้เงินไปกว่าสิบล้านบาทอะไรประมาณอย่างเนี้ย นะฮะ แถมล่าสุด ยัง นำเงินจำนวนสองล้านบาทเอาไปฝาก เก็บไว้ที่จอมขมังเวทคนนี้ด้วย ว่าไม่น่า จะต่ำกว่าสองล้าน ฝากไว้ กับ บัญชีจอมขมังเวท ก็ไว้เป็น ทุนรอง บางทีถูกเจ้าหน้าที่ เข้ามาดำเนินการ ที่มีคน ออกข่าวว่า
เทวดากับนางฟ้าเนี่ย เก็บเสื้อผ้าไปต่างจังหวัด
บางคนบอกว่าไปอุดรธานี แต่เมื่อคืนเนี่ย เขาไปหากุนซือ จอม
ขมังเวท ที่เป็นกุญซือที่เกี่ยวพันกับการฆ่า
น้องชมพู่ แล้วก็เอาเงินสดใส่กระเป๋าเนี่ย นะครับผมคาด
ขมังเวท ชมพู่เนี่ย
มีคนได้เงินไปสิบล้านบาท ทำให้คนได้เงินไปสิบล้านบาท ด้วยการแลกชีวิตของ
เด็กบริสุทธิ์อายุสามขวบ ที่ไปอยู่ในกระบวนการ ไสยศาสตร์
จริงอย่างไรเนี่ย ยังไงเราก็ ต้อง ดูเรื่องของ พยานหลักฐานการเทวดาขอ มาเนี่ย เก็บเสื้อผ้า
สืบสวนสอบสวนของทางตำรวจนะครับนายอัจฉริยะสรุปปิดท้าย
ครับบอกว่า คดีน้องชมพู่เนี่ยเทวดากับนางฟ้าไม่รอดแน่
แบบล้านเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะมีหนุมานมามอบ โรเล็กซ์ให้กับ
ทั้งคู่ก่อน สิบห้า กุมภาพันธ์นี้แน่นอนนะฮะคือโรเล็กซ์ ลักษณะ
คงไม่ใช่นาฬิกา อาจจะหมายถึงอะไรเหล็กที่เป็นโลโลอะไร
ประมาณอย่างเนี้ยนะ ส่วนจอมขมังเวทที่เป็นคน คอยสั่งคอย
เป็นกุญสือคอยบัญชาการอะไรพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูว่า
จะโดนพ่วงไปด้วยฐานสมรู้ร่วมคิดหรือไม่ ค่ะทีนี้ คุณ
คุณผู้ชมคะมาดูประเด็นทางคดีกันดีกว่าค่ะสำหรับกรณีนำ
พยานไปเข้าเครื่องจับเท็จอะนะคะอย่างที่บอกไว้ว่าผู้ที่
เข้าเครื่องจับเท็จในกลุ่มที่สองก็คือมีหกคนนะคะวันนี้
เป็นวันที่สามแล้วคือเข้าเครื่องจับเท็จทีละสองคนสองคน
คนสองคนแรกเป็นพระนะคะคือพระสองรูปส่วนวันนี้ค่ะ
คนวันนี้คือสุดท้ายแล้วนะเป็นคิวของพ่อแบมเพื่อนบ้าน
ของลุงพลและน้องกุ้ยเจ๋งลูกชายของน้าเสริมกับน้าตายนะ
ของน้องชมพู่นะคะซึ่งก็เดินทางไปถึงที่ศูนย์พิสูจน์
หลักฐานหนึ่งจังหวัดปทุมธานีตั้งแต่เก้าโมงเช้าค่ะทีม
ข่าวของเราก็โทรศัพท์ไปคุยกับพ่อแบมนะคะพ่อแบมก็
เล่าให้ฟังว่าตอนเก้าโมงครึ่งเจ้าหน้าที่เริ่มเข้าสู่กระบวนการ
เข้าเครื่องจับเท็จก็ให้ปิดโทรศัพท์มือถือค่ะส่วนน้อง
เจ๋งก็เข้ากระบวนการสอบสวนคาดว่าน้องก๋วยเจ๋ง
ด้วยความเป็นเด็กนะคะคุณผู้ชมก็จะใช้วิธีการคล้าย
นะคะในส่วนของน้องก๋วยเจ๋งเนี่ยใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง
เท่านั้นหลังจากนั้นก็มีการคุยกับพ่อแบมต่อพ่อแบมเนี่ยค่ะเข้าเครื่องจับเท็จประมาณเที่ยง
ใช้เวลาตั้งห้าชั่วโมงนะคุณผู้ชมพ่อแบมอะนะคะเสร็จห้าโมงเย็นนะคะ
ห้าโมงครึ่งก็เสร็จสิ้นกระบวนการทุกอย่างเจ้าหน้าที่ก็นำตัวพ่อแบมกับน้องก๋วยเจ๋งออกจากสถานที่ทันทีเลย
จากข้อมูลเนี่ยค่ะพ่อแบมถูกสอบมากกว่าชาวบ้านคนอื่นเลยคุณผู้ชม
เพราะว่าเป็นพยานปากสำคัญนะคะที่สามารถยืนยันข้อมูลได้ค่อนข้างจะถูกต้องมากกว่าชาวบ้านรายอื่นๆด้วยซ้ำ
และบ้านของพ่อแบมเนี่ยอยู่ใกล้กับบ้านของลุงพล จากรายงานเนี่ยค่ะ
แบมได้ให้การเหมือนเดิมก็คือเห็นลุงพลกรีดยางในสวนยางใกล้ใกล้กับบ้านของตัวเอง
และได้ยินเสียงหมาเห่าเวลาประมาณเก้าโมงของวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมปีที่แล้ว
ซึ่งก็คือวันที่น้องชมพู่หายตัวไป
แบมบอกว่าการเข้าเครื่องจับเท็จในวันนี้นะคะไม่ได้สร้างความกังวลใจอะไรให้
ห่วงก็แต่ผลลัพธ์ซึ่งถ้าหากนำไปสู่การจับกลุ่มคนร้ายได้จริงเนี่ย
ครอบครัวของตัวเองจะได้รับผลกระทบอะไรไหมจะอยู่บ้านกกอกต่อได้ไหม
จะต้องถึงขั้นย้ายออกจากพื้นที่ไหม
ส่วนการสอบน้องก๋วยเจ๋งนะคะเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาพูดคุยให้สบายใจก่อน
ก่อนที่จะถามคำถาม ซึ่งน้องก๋วยเจ๋งเนี่ยค่ะเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกับแก๊งจำปา
เด็กเด็กอะค่ะคุณผู้ชมจำได้ไหมคะที่เป็นเด็กที่ไปเล่นกับน้องชมพู่
ใกล้ใกล้กับที่เกิดเหตุนะคะคำถามจะคล้ายกับการถามน้องสดิ้งพี่สาว
ของน้องชมพู่ หลังจากสอบเสร็จเนี่ยนะคะ น้าตายก็มีการโพสต์ภาพมีการลงภาพ
ที่ถ่ายไว้กับน้องก๋วยเจ๋งแล้วก็บอกว่ากลับบ้านเรารักรออยู่นะคะ
แล้วก็ลงภาพการเดินทางกลับบ้านกกอกค่ะตำรวจสภกกตูม
ก็พาทั้งหมดกลับบ้านนี่นะคะคือตามภาพนี้เลย วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ ครับ
สำหรับการเข้าเครื่องจับเท็จนะคะก็ต้องรอผลหลังจากนี้ค่ะ
ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรคาดว่าไม่นานค่ะภายในสัปดาห์นี้ค่ะ
น่าจะมีผลสรุปออกมาเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าเครื่องจับเท็จนะคะ
ตามที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีการแถลงเอาไว้ก่อนหน้านี้
ดังนั้นเรื่องทางคดีเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่
ในเวลานี้เนี่ยเรายังคงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับเรื่องของท่อนไม้ที่เมื่อวานนี้
เจ้าหน้าที่ป่าไม้มาแจ้งผลมาตรวจสอบต่างเนี่ยนะครับ
วันนี้ นายวีระใสแก้ว เจ้าพนักงานป่าไม้ชำนาญงาน
ได้นำเจ้าหน้าที่ ทั้งป่าไม้นะครับของจังหวัดมุกดาหาร
แล้วก็ต่อชดด้วยสพกกตูมด้วย
ฝ่ายปกครองด้วยไปตรวจยึดไม้มะค่าแต้ที่เป็นของกลางนะฮะ
ที่สารศักดิ์สิทธิ์ข้างบ้านลุงพลนะครับ
หลังจากเมื่อวานนำบันทึกหลักฐานเข้าแจ้งความเอาผิดกับลุงพล
ไปแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำเอกสารฝากของกลางไว้ที่ในนิ่มเงิน
นามผู้ใหญ่บ้านกกอกหมู่สอง แต่ว่าในนิ่ม มีความกังวลเกรงว่าจะดูแลท่อน
ไม้ของกลางท่อนนี้ไม่ได้นะฮะก็เลยประสาน

กลางยังไงต้องเอาไปเก็บไว้ก่อนนะครับ ส่วนการเคลื่อนย้ายไม้ของกลางไปเก็บรักษาเจ้าหน้าที่ก็ใช้
อำนาจตามกฎหมายนะครับก็พยายามติดต่อแจ้งลุงพลทราบแล้วนะแต่ว่าวันนี้ก่อนที่จะมาเคลื่อนย้ายติดต่อไม่ได้

ที่ชาวบ้านก็อาจจะมองว่ามีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ
คือย่าน้องอาชิเนี่ยเป็น

ก็มารับจ้างรำแก้บนอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ

ตอนนี้ก็เลยรู้สึกเสียใจไปเลย

ได้ไปคุยกับคุณแม่ของน้องชมพู่ด้วยนะคะ

แต่ไหนก็ไปคุยแล้วก็ถามถึง

เมื่อวานนี้เห็นเห็นข่าวหรือเปล่า

สำหรับแม่และแม่ไม่ขอวิจารณ์ตรงนั้นค่ะ
ความรุนแรงของบุคคลคนนั้น

ใช้คำว่าคนเดิมหรือใช้คำว่าคนใหม่

ถ้าสำหรับแม่แล้วแม่มองว่าเขาคือคนเดิม

เขาเป็นคนที่เรารู้จักมาอยู่แล้ว
ตามภาพที่เห็นแม่ก็ไม่ได้รู้สึกตกใจอะไร

ทีนี้ค่ะทีมข่าวก็ถามเรื่องทางคดีนะคะ

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ออกมาพูดถึง

รวมไปถึงกระแสข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมออก

แม่ของน้องชมพู่บอกว่าเป็นเรื่องดีค่ะ
เป็นเรื่องที่ครอบครัวรอคอยมานาน
และเชื่อมั่นการทำงานของตำรวจ
ว่าจะหาหลักฐานมัดตัวคนร้ายได้แน่นอนนะคะ

แต่แม่มั่นใจการทำงานของตำรวจ

สามารถจับคนร้ายได้แน่นอน
คดีนี้ยาวนานกว่าแปดเดือนค่ะคุณผู้ชม

ก็ยังรอคอยความยุติธรรมนะคะ
รอคอยที่จะคืนความยุติธรรมให้กับลูกสาว

อยากจะบอกให้ชมพู่เนี่ย

ความยุติธรรมมีจริงแม่เชื่อแบบนี้ค่ะ
รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่เรารอคอย

บอกเกี่ยวกับข้อมูลว่า
พบเห็นชายปริศนา
วิ่งเข้าไปในกอไผ่แห่งหนึ่ง

แล้วข้อมูลนี้เพิ่งออกมา

แม่กลัวเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิด

ซึ่งข้อมูลนี้แม่เคยรู้มาก่อนไหมคะ

อืมณเวลานี้ใกล้แล้ว มีได้ฝันเห็นน้องหรือมีความสัมผัสพิเศษอะไรไหมคะ
รับว่าช่วงนี้ก็ยังไม่มีเลยค่ะ ห่างมากกับการฝันถึงน้อง
นอกจากว่าเป็นช่วงที่เราคิดถึงมากกังวลมากอาจจะเกิดความเครียดแล้วก็ฝันเห็นค่ะ
เมื่อก่อนไม่เคยมีค่ะแต่อาจจะเกิดขึ้นได้
ใกล้เข้ามาแล้วแม่ อาจจะเป็นสิ้นเดือนนี้หรือก่อนหรือกลางเดือนกุมภาตอนนี้ใจจดใจจ่อคิดทุกวันนะ

พอเราลุ้นมากเราก็จะใจจดใจจ่อกับสิ่งนั้นมากแม่ก็จะเตือนตัวเองและครอบครัวเสมอว่า อย่ารอ
อย่าลุ้นใจเย็นเดี๋ยวเราจะไม่มีกระจิตกระใจทำอย่างอื่น
เราต้องเผื่อใจไว้ด้วยเพราะนี่ก็แปดเดือนแล้ว
อยากบอกว่า ชมพู่จะต้องพาคนร้ายมาให้ได้ลูก

มันมีจริงค่ะระบบกรรมถึงจะมาช้าแต่ก็มา
นี่นะคะและแม่ของน้องชมพู่ก็ แสดงความคิดเห็นถึงสถานการณ์ภายในหมู่บ้านกกอกตอนนี้ ดีใจ แล้วก็
ก็ยอมรับว่ามันเปลี่ยนไปมากค่ะ
อยากให้กลับสู่ปกติให้เร็วที่สุดเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีคนจากนอกพื้นที่มาฝังตัวอยู่
มีพฤติกรรมคุกคามชาวบ้านเป็นระยะแม่บอกว่าแม่ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เคยถูกคุกคาม
ระหว่างที่กำลังเปิดร้านขายของก็มีคนนอกเข้ามาถ่ายภาพภายในร้าน
แล้วก็มีการสดอะไรภายในร้านเนี่ยนะคะ แม่บอกว่าเหมือนกับโดนกระชากแขนด้วยนะ ครับ
ให้ไปอยู่ในภาพเพื่อที่จะถ่ายทอดผ่านช่องทางออนไลน์
แล้วก็มีการพูดจาไม่เหมาะสมกับแม่ด้วย
อีกสักเรื่องก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าเป็นความคืบหน้า
ลุงพลบอกว่ามีใครก็ไม่รู้เอามาติดอยู่ในรถกระบะฮะ

เรื่องนี้มันก็เป็นรอยร้าวเกิดขึ้นระหว่างลุงพลกับหมอปลาด้วยนะ
เหมือนกับว่าก็ถูกเพ่งเล็งไปว่าเอ๊ะหมอปลาหรือเปล่านะฮะ
ล่าสุดการแถลงข่าวของลุงพลวันนี้บอกว่าเจอเครื่องดักฟังแล้วนะครับ
แล้วก็อธิบายว่าในวันแรกที่เจอเนี่ย ตัวเองยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ทีนี้ด้วยความที่เป็นคนระมัดระวังตัวอยู่แล้ว
แล้วพักหลังก็เกิดความสงสัยว่าเอ๊ะทำไมบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใกล้ชิดเรา
เขาถึงรู้ความเป็นไปของเรามากนักรู้ความเป็นไปที่บ้านกกอกเหลือเกิน
ก็เลยให้ยูทูบเบอร์เนี่ยที่รู้จักกันสนิทกันเอาไปตรวจสอบ
ถึงรู้ว่ามันเป็นเครื่องดักฟังค่ะนะฮะ
ตอนแรกที่เจอนะครับผมเข้าใจว่าเป็นของคนนี้นะครับ
เพราะว่าไม่มีใครสามารถขึ้นรถผมได้ถ้าผมไม่ยื่นกุญแจให้
แล้วผมจะเช็ครถผมอยู่ตลอดเวลานะครับผมไม่รู้ว่าเป็นเครื่องดักฟังนะครับ
จนมาวันหนึ่งผมรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเรื่องราวต่าง
ทำไมมันอยู่ที่บ้านกอกทำไมมันเห็นไปหมดอะไรไปหมด
ก็คือต้องตรวจสอบแล้วแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมมันมันรู้ไปหมดเห็นไปหมดผมก็เลยให้อ่า
ยูทูปเปอร์เนี่ยเขาไปดูที่รถปรากฏว่าเอาเครื่องเนี้ย
มา search ทาง Google ให้เขา search ดูดูทาง Google
ซึ่งเขาตรวจสอบเองนะผมนั่งอยู่ในบ้านผมไม่เห็นอะไร
แล้วป้าแตนก็เลยเอาเครื่องมาให้ผมดูว่า
นี่คือเครื่องดักฟังแต่ละช่องที่ขอดูนะครับ
ว่าเครื่องดักฟังมีลักษณะยังไงเอาไปตรวจสอบ
มีบาร์โค้ดมีซิมนะครับมีเงินเหลือในในในเครื่องนะครับ
อันนี้เรียนให้ทราบว่าซิมนั้นเจอแล้วนะครับ

เข้าไปหาเจ้าหน้าที่แล้วแต่เจ้าหน้าที่เขาแนะนำว่า
ต้องได้รับความเสียหายก่อนเขาถึงจะอนุญาตทำใบแจ้งความออกมา
แล้วก็ให้เราอนุญาตนำซิมดังกล่าวไปตรวจสอบที่ ของศูนย์ครับ
คือตอนนั้นเจอเครื่องแต่ว่าไม่รู้ว่าซิมของใครอะไรยังไง
ตอนนี้เจอซิมแล้วแล้วก็ไปปรึกษาเจ้าหน้าที่แล้วบอกว่าต้องมีความเสียหายก่อนอะไรแบบนี้นะฮะ
มันก็ตรวจสอบได้สิว่าเออเป็นของใครอะไรยังไงนะ
หลังจากที่เพิ่งได้เจอกับทนายความที่มาช่วยด้านคดีก็เจอซิมการ์ดทันที
ก็เลยแนะนำตัวว่าจากนี้ไปเนี่ยถ้าใครทำของหายไม่ต้องไปแจ้งตำรวจก็ได้ให้บอกทนายก็น่าจะเจอของสิ่งนั้น
แต่ก็ดีที่เจอซิมการ์ดโดยแนะลุงพลให้เอาซิมเนี่ยไปใส่โทรศัพท์มือถือดูก็ได้
จะได้รู้ว่าเป็นเบอร์อะไรและเบอร์ของใครส่วนก่อนหน้านี้ที่ลุงพลบอกว่าไปแจ้งความแล้ว
แต่ตำรวจไม่รับแจ้งความเนื่องจากมันต้องมีความเสียหายเกิดขึ้นก่อน
มีผู้เสียหายก่อน หมอปลาบอกว่าก็ลุงพลนั่นแหละคือผู้เสียหาย ค่ะ
เพราะรถของลุงพลมีคนเอาเครื่องดักฟังมาติดไว้ในรถเนี่ยนี่แหละคือผู้เสียหาย
แต่ก็ดีนะครับเจอซิมการ์ดแล้ว เอามาใส่โทรศัพท์โทรเลยครับ
เราจะได้รู้ว่าเบอร์โทรเป็นเบอร์อะไร แล้วที่ลุงบอกว่าไปแจ้งความ
เจ้าหน้าที่ไม่รับแจ้งความเนื่องจากยังไม่มีผู้เสียหาย
ก็ลุงบอกเองไม่ใช่เหรอว่าลุงคือผู้เสียหายอะ
ลุงก็บอกตำรวจเลยว่าผมนี่แหละครับคือผู้เสียหาย
คุณต้องรับแจ้งความหน่อยเพราะผมก็อยากรู้เหลือเกินว่า
ใครมันเอาเครื่องดักฟังมาไว้ในรถผม แต่ตัวนี้เอาซิมการ์ด
โชว์นักข่าวแล้วก็โทรเลยว่ามันเบอร์อะไร
ลูก คนไหนเอาไปวางไว้ฝาก
ความเคลื่อนไหวรอบข้างมันเยอะเหลือเกินเรื่องนี้ ใช่ค่ะจริงค่ะ